ธีกรใหม่หมดเลย ซ้อมท่าเต้นมาใหม่ มีการคิดท่าเต้นมาใหม่

เฮ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ย

ซ้อมมาแต่ปีที่แล้วนะเนี่ย

ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปี

ใครที่เกิดปีนี้นะก็ถือว่าแหม่เฮงกันไป
ใช่แล้วและที่สำคัญตลอด
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ในรายการของเราก็มีเรื่องราวสนุก

เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม

เรื่องแรกไปดูกันเลยเรื่องราวของหุ่นกระบอกคนไม่น่าเชื่อนี่อย่างนี้โยกซ้ายโยกขวา
แต่อาจจะไม่ได้ดูอย่างนี้นะ
ต้องสวยกว่านี้เก่งกว่าเราอยู่แล้วล่ะนะส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นการแสดงเป็นความสามารถพิเศษของน้อง
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสองแม่อาย
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น่ารักมากเลย
ใช่แล้วเป็นการแสดงฟ้อนรำสวยงามมาก
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมร่วมย้อนไปติดตาม
ถึงความสวยงามและความประทับใจกันค่ะ

คนจับขาหนึ่งคนจับลำตัวและหนึ่งคนจับแขนข้างขวาข้างซ้าย
ลักษณะคล้ายการเชิดหุ่นปกติ

จังหวะเท้าเขาจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน

การที่หุ่นจะขยับแต่ละท่าทางเนี่ย
ใช่ไหมข้างหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นการสั่งการว่าเออจะขยายไปทางไหนอะไรยังไง

การแสดงชุดนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ

ตอนช่วงแรกก็จะเป็นกลมกับบุผาคือดอกไม้
ดูกี่ทีกี่ทีก็ยังประทับใจนะ

นี่ก็เป็นเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมไทย

ไปดูเรื่องราวของเครื่องดนตรีไทยกันบ้าง

นี่เลยเขาบอกว่าเป็นซอด้วงที่เป็นขวัญใจของโลกโซเชียล

แต่ว่าน้องเปิงมังเนี่ยเขาจะมาตีระนาดเอก

ด้วยลีลาที่โอ้โหเหลือร้ายจริง
คุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แล้วเราจะไปหาทั้งค่ะ
คนหนาที่สนุกของชมจะเฮ็ดิน
เป็นโชว์ดนตรีไทยที่มันมาก

อย่างแรกเลยผมว่าเราแนะนำก่อนดีกว่าว่า

ที่เราเห็นด้านขวามือนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาขึ้นชื่อมากดังมาก

ซอด้วงขวัญใจชาวโซเชียล

ชื่อกฤษดาธานจันทโกครับ ครับ

อาจารย์ปอยสอนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
พิเศษ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิด
นครับ ฝึกมานานหน่อยอย่างอาจารย์ที่เล่นเมื่อสักครู่แบบโอ้โหอย่างกับลีดกีตาร์
พอเพลงแขกเราจะเปลี่ยนโหมดเสียงเราจะ
เราจะการกดตำแหน่งจุดจะเปลี่ยนไปหมดเลย
ไม่เหมือนกับเพลงไทยหรือว่าเพลงสำเนียงลาว

เป็นมอนก็มีอีกเสียงหนึ่ง นะครับอืม

โอ้โหฟังอยู่เมื่อสักครู่อดใจไม่ไหวต้องเต้นตาม
ต้องแบบพยายามนี่เหนื่อยมากเลย

โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องเปิงมัง

ครับ ปห้าครับ สิบขวบเรียนอยู่ชั้นอะไรลูก

ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหผู้ใหญ่อายเลยนะ

อ่าแล้วก็การโชว์เปลืองบางของน้องเปลืองบางคราว

สวัสดีครับ
แม่

ของการโชว์แบบไทยเรามาต่อกันแบบสากลบ้างนะคะนอกจากกอง
ไทโกะแล้ววันนี้เอาใจสาวกันต่อเลยสำหรับการโชว์จาก
บาร์เทนเดอร์ทีมบาฟีแมน โอ้โหเขาบอกว่าหน้าตาหล่อเหลาแถมลีลานี่
เด็ดอีกต่างหาก เขามีการควงด้วยนะควงขวดควงแก้วต่างจะดุ
เด็ดเผ็ดมันระทึกใจระทึกขวัญสาวกันขนาดไหนไปชมกันเลย

รับเชิญของเราในวันนี้นะคะ แนะนำกันหน่อย
มาจากไหนกันครับ โรงเรียน วัชรอครับ
สนุกตรงไหนตีกลองแบบนี้ มันได้ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายเหรอคะ ออกกำลังกาย ค่ะ ออกกำลังกายสิ
แต่ละคนดูหุ่นดีทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะคนนี้
เดี๋ยวกล้องจับมาหน่อย ออกกำลังกายหนักเป็นพิเศษนะ
ออกกำลังกายหนักกว่าคนอื่นก็เลยใช่ไหมดูกล้ามเนื้อเป็นมัดเลยเรา
อีกหนึ่งโชว์ของน้องจากโรงเรียนวัชลออบจนนท์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ มาเลย รับชมกันเลยครับเชิญเลยครับ เลย

ดิฉันใจหายกลัวจะเลยมาโดนหน้าผากตอนนี้ อยู่ ไม่ถึงขนาดนั้นนี่เขาระดับมืออาชีพ

แล้วเรามารวมตัวกันได้ไงคะสองท่าน เอ่อเป็น
เป็นเหมือนเหมือนเราแข่งมาด้วยกันบ่อยครับ
แล้วก็เหมือนเราเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ

เจอกันบ่อยก็เลยรวมกลุ่มกัน
จับกลุ่มกันก็เวลาว่างมา ซ้อมด้วยกัน ซ้อมด้วย
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญชมกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า

โอ้โหมันคึกอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยมันมันมาก
โอ้โหดูแหมมอินไปกับอารมณ์เพลงมากเลย
ต้องบอกว่าโชว์นี้จากบาร์ดธินเดอร์เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันคึกอะไร
ขนาดนั้น อ้าวเพลงมันมันมากเราใจมาก ดูแหมอินไปกับอารมณ์
ต้องบอกว่าโชว์นี้จากบาร์เทนเดอร์เนี่ยเป็นโชว์ที่ดิฉันตื่นเต้นมาก เพราะขวดมัน

เขาก็ควงอย่างมีสไตล์แล้วก็แน่นอนเซฟตี้อยู่แล้ว
เอาล่ะช่วงนี้พักความสนุกชั่วคราว
เรียกน้ำย่อยกันหน่อยช่วงหน้าเรารวบรวมของกิน

ที่ว่าอร่อยสุดในช่วงปีที่ผ่านมา